ทัน สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เอาไปไหมสามล้านกว่าบาทของเขา

ต้องดูว่าไอ้น้ำหนักหมึกที่
ที่แม่เขาเขียนเนี่ยเขียนตามที่บอก
หรือเขียนโดยเล่าข้อเท็จจริงเป็นปกติ

รับรับรับผิดถึงในคดี

ก็คุณหญิงก็บอกว่าเพื่อนเกียรติยศและศักดิ์ศรีค่ะ

อะไรเพราะหนูไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ

ถามตรงวันนี้สดเช่นเคยนะคะ

แล้วก็นัดกันว่าวันนี้เราจะมารายการสดกันนะคะ
ก่อนจะไปคุยกับมีนแม่มีนแล้วก็ทนายสงการ

ระยะของข่าวในช่วงที่ผ่านมานี้
อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงระหว่างนี้เนี่ยนะคะ
หญิงไก่หลังจากให้สัมภาษณ์นักข่าวที่กรุงเทพแล้ว

ก็จะได้เห็นภาพว่าเธอก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ผ่อนคลายนะคะ

แล้วก็ยังให้สัมภาษณ์นักข่าวจากในพื้นที่

ยินดีที่จะมาตามหมายเรียก

แล้วเราก็ตามเช็คตั้งแต่ช่วงบ่ายไปต้นมา
ล่าสุดตอนนี้นะคะล่าสุดตอนนี้
นักข่าวซึ่งตามหญิงไก่บอกว่าตอนนี้หญิงไก่กลับจากเหนือ
ซึ่งที่เราเห็นล่าสุดคือที่พิศนุโลกนะคะ
ไม่ได้ขึ้นไปถึงเชียงรายตามแผนที่วางไว้

และอยู่ระหว่างทางเดินทางไปสนประชาชื่น

จะมีการออกหมายเรียกตัวเธอจากสนประชาชื่น
ที่เหลือเดี๋ยวมาคุยกันในรายการตอนนี้นะคะ
เพราะว่าเราอยู่กับทนายสงการที่ฉันแนะนำไม่เยอะแล้วนะคะ

แล้วก็อีกสองคนคือคุณสุกรยาสิริม่วง

ตอนนั้นมาร้องเรียนให้แม่เป็นลูกสาวนะคะ
วนิชยาบุญสุนเฮงสวัสดีทุกท่านค่ะ

สู้คดีถูกผิดต้องรับโทษหรือไม่
แล้วแต่แต่อย่างน้อยยินดีที่ได้รับโอกาส
ในการออกมาสู้ข้างนอก นะคะยินดีด้วย

นักข่าวไปรอทำข่าวกันเยอะทั้งแม่ทั้งลูก
รู้วันไหนว่าเราจะได้ออกจากเรือนจำ

ตอนนั้นเชื่อไหมว่าจะได้ออกจากเรือนจำ

เพราะว่ารอแล้วก็ไม่มาสักที
คนเขาก็ลุ้นกันในนั้นนะคะ

ใช่เขาอยากให้ออกมาสู้อะค่ะ

รู้ก็มีอะไรก็เล่าสู่กันฟัง

เขาก็บอกว่าแม่ไม่ได้ทำเดี๋ยวแม่ก็ได้กลับบ้าน
เราก็ดีใจเพราะว่าเราบริสุทธิ์

ค่ะเขาจะถามทุกคน
แม่โดนคดีอะไรมาเขาจะถาม
เขาก็จะปลอบใจแม่ไม่ทำแม่ไม่ต้องกลัว
แล้วเขาเริ่มรู้นานหรือยังที่
เฮ้ยแม่จะได้ออกจากเรือนจำแล้ว

ไม่รู้ค่ะแต่เขาให้กำลังใจเรา

ทำไมแม่ยังไม่เชื่อลูกสาวอีกแล้วว่าจะได้ออก

ฟังกับหูตัวเองจากลูกสาวตัวเองน่ะ
ก็ ไม่ทราบว่าลูกไปดำเนินเรื่องอะไรมั่งค่ะ

เพียงแต่บอกว่าเดี๋ยวแม่แม่ดีใจไหม

แม่ก็ยังบอกว่าดีใจ

มีนไปเล่าให้แม่ฟังว่ายังไง

ก็ บอกเขาแล้วค่ะว่ามีใครมายื่นยื่นมือช่วยบ้าง
แต่ก็คือเคยร้องไปบ้างแล้ว

เหมือนกับเคยฟังแบบนี้มาแล้วหรือเปล่า

ก็ดีใจพวกเพื่อนก็ดีใจเฮกันเลยค่ะ
ไม่แล้วคือตอนนั้นรู้ไหมว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นข้างนอกก่อนเราออกมารู้ไหม

รู้ข่าวรู้อะไรไหมว่าเกิดอะไรขึ้น

เรียนถามเหมือนกับที่ถามครอบครัวอื่นว่า
ตั้งแต่ออกมาเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากผู้ที่ไปแจ้งความไหม
ครับ คือข้อเท็จจริงนะครับ คือตัวแม่เขาเนี่ยนะครับ อยู่ในเรือนจำ
เพราะเอิญผู้ถูกคุมขังในเรือนจำด้วยกันเขาบอกลูกลูกสาวเขานะครับ
บอกว่าไปตามตัวทนายสงกรานต์ให้ได้
แล้วเขาดูทีวีมาดักรอผมเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ด

ผมไปยื่นเรื่องน้องก้อยเรื่องพ่อเรื่องแม่
นี่ก็โผล่มายืนร้องไห้สองคนกับแฟน
ผมบอกไอ้เด็กคนนี้มายืนทำอะไรมายืนร้องไห้ มาตามใครหรือเปล่า อ่า
เขาก็เอาเอกสารชุดหนึ่งบอกว่าแม่เนี่ยถูกหญิงไก่
ดำเนินคดีฐานลักทรัพย์นายจ้างเหมือนกับก้อยและพ่อแม่ ค่ะอ่
เมื่อผมดูเอกสารเบื้องต้น ผมก็เรียนให้กับท่านรองโฆษก
สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับขณะนั้นเลยว่า
ท่านครับผมว่าคดีนี้มันผิดปกติแล้ว เดิมทีแล้วน้องก้อยพ่อแม่มาเท่านั้น
แล้วมีเรื่องของหนูนาเข้ามา นี่ไปยืนร้องไห้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้ว อ่า
อันนี้มีน ตอนตอนที่มีนไปบอกเนี่ยนะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยมีนครับ
ทนายสงการได้ตรวจสอบคู่ขนานไปด้วยถูกไหม

มีตัวตนไหมแม่เอาของเขาไปหรือเปล่า ครับผมต้องตรวจสอบครับ
เพราะว่าผมสงสัยประการแรกแล้วว่าดูวันเดือนปีเกิดเหตุ
ของน้องก้อยเนี่ยนายจ้างรายนี้หญิงกอไก่เนี่ยนะครับ
ดำเนินคดีเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
นั่นของก้อยกับพ่อแม่ จำนวนสิบกว่าล้าน
คือสิบล้านสองหมื่นห้าพันบาทของแม่น้องมีนเนี่ย
กล่าวหาว่ารักทรัพย์นายจ้างสามล้านสองแสนกว่าบาท อ่า
วันที่สองธันวาสองห้าห้าแปด ถามว่าใครมันจะหายซ้ำหายซ้อน อืม
หายหายไม่รู้จะหายที่สิ้นสุดแสดงว่านายจ้างรายนี้มันต้องเป็น
อภิอัคระมหารวย อืมคือเพราะห่างกันไม่กี่เดือน
ไม่กี่เดือนครับ ถูก ถูก กัน ก้อยต้นปี นะคะ เดือนมีนา
อันนี้ธันวา ห้าแปด ปลายปี ก่อนหน้านี้ก็
น้องหนูนาอีกห้าแสนกว่า แต่หนูนานี่ทิ้งช่วงหน่อย
ออกหมายจับ อ่าคือจริงแล้วมันมีคดีที่กอง
อยู่ไว้ที่เกี่ยวข้องพอสมควรนะคะเราค่อยทีละคดี
เอาอันนี้ก่อนนะคะมีนค่ะในฐานะที่ตั้งแต่ไป
เหมือนกับร้องให้ทนายสงการช่วยนะคะแล้วก็เดินสายแต่ละ
หน่วยงานราชการที่เขาเข้ามาช่วยเนี่ยเอาตั้งแต่เมื่อวานที่ออกมาหนูรับแม่เนี่ยนะคะ

มีใครพยายามติดต่อทั้งโทรมาข้อความหรือฝากใครมาบอกไหม

แม่ ต้องเข้าไปประเด็นนี้วันนั้นลูกสาวมาร้องผ่านสื่อนะคะ
ก็ถามเขาของแม่ไม่เหมือนกับครอบครัวก้อยแม่เอาของเขาไปจริง

แม่มีเอาของของหญิงไก่ไปจริงถูกไหม

เราเห็นในภาพข่าวเนี่ยจะมีเงินเหรียญใส่เป็นถุงในห้องนั้น

ก็มีหลายถุงก็ไม่ได้นับค่ะก็เอาไปให้ที่เซเว่น
เว่นเขาบอกป้าได้หกพันนะว่าอย่างนี้
แล้วเขาก็เอาเหรียญเศษเหรียญสลึงเหรียญห้าสิบคืนกลับมาค่ะ

ก็คิดว่ายังไงก็ไม่ได้เงินแล้วไม่ได้เงินเดือน

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนั้นที่คุณหญิงจะไปย่างกุ้งขอขอเงินเดือนก่อน
คุณหญิงบอกว่าเดี๋ยวรอสองโมงช้างได้ไหมเดี๋ยวจะมี นายตำรวจเอามาให้

ก็เลยรอกันทั้งคาแคร์ล่ะค่ะลูกน้องเขาทุกคนรอเงินเดือน
แต่รอแล้วมีอยู่คนนึงลูกจ้างบอกว่าจะโทรไปหา

แต่โทรไปแล้วนายทหารเขาปฏิเสธ

เดี๋ยวนะคือแม่เอาถุงเหรียญไปแลกที่ร้านสะดวกซื้อ

ประมาณห้าโมงห้าโมงกว่า

ก่อนเที่ยงใช่คือที่เอาไปแลกเพราะว่าคิดว่าไม่ได้เงินเดือน

เอาเหรียญไปแลกปุ๊บได้หกพันจริงต้องได้เท่าไหร่

ถ้าบวกแล้วเสร็จสับแม่ต้องได้จากเขาเท่าไหร่
ซึ่งตอนนั้นคือเราลาออกถูกไหม
แต่แต่ยังไม่ได้บอกลา
แต่บอกว่าขอเงินเดือนค่ะ

ตอนเช้าก่อนเที่ยงโทรเพื่อนนะคะลูกจ้างด้วยกันเนี่ยโทรไปหานายทหาร

แม่เอาเงินไปแลกปุ๊บได้หกพันเนี่ยนะคะ
แล้วเงินเดือนสุดท้ายมันได้นี่

ประมาณใกล้ๆสามโมงค่ะ

เพราะว่านายทหารเขาปัดแล้วว่าเขาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจที่เอามาให้เอามาให้เท่าไหร่
ถือว่าไม่ครบถูกไหม ต้องถามแบบนี้อย่าหาว่าดุนะคะ แม่เอาเงินไปแลกหก ไม่ครบค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนแรกจะตั้งใจว่าเราคงไม่ได้เงินเดือนเอาไปแลกนะคะก็จริง
พอได้เงินเดือนปุ๊บทำไมไม่คืนหกพันเขา
ก็ค่าคืนตอนนั้นเลยตำรวจก็จะไม่ให้กลับ
หนูกลัวตำรวจเขาจะยึดตัวไว้ อ๋อ
อ่าใช่ เดี๋ยว แล้วรู้ไหมล่ะว่าที่เอาไปน่ะมันผิดอะถามอย่างนี้เลยแหละ
รู้สิรู้ค่ะแต่คือว่าเอาไปแล้วอะค่ะ
ก็ถ้าคืนตอนนี้ก็กลัวยังไม่ได้กลับบ้าน
เพราะหนูคิดถึงแม่คิดถึงหลานค่ะ
คือกลัว ค่ะ ไม่ใช่ว่าเงินเดือนฉันได้ไม่ครบไม่เกี่ยว
คือกลัวว่าจะไม่ได้กลับ ค่ะ
ตอนที่มีนมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะเขาก็เล่ารายละเอียดอย่างนี้เหมือนกัน
ทีนี้เราเนี่ยไปตามข่าวต่อทางนักข่าวเราไปตามข่าวต่อ
ทราบมาว่ากรณีของแม่เนี่ยนะ ตำรวจคนที่เอาเงินเดือนมาให้
คือตำรวจสนประชาชื่นข้อมูลถูกไหม
ข้อมูลตรงกันไหมว่าตำรวจคนนั้นคือตำรวจที่อยู่สอนอประชาชื่น

รู้เพราะว่าตำรวจคนนี้จะเข้ามาที่นี่ประจำที่บ้านคุณหญิง
จะมาบ่อยมาก บางทีคุณหญิงก็เรียกให้มาเอาของ
เอารองเท้า จะมีรางวัลให้อะไรอย่างเงี้ย

ตำรวจคนนี้ที่แม่เห็นเห็นหน้าที่บ้านหญิงไก่หลายครั้งไหม

มีคนเดียวหรือเวียนมาหลายคน
มีคนเดียวแล้วเวลาเอาเด็กที่ศูนย์มา
ตำรวจคนนี้จะเป็นคนพามา

คือตำรวจคนนี้เนี่ยแม่เห็นหน้าบ่อยมีอยู่คนเดียว
ไม่ถามนะแต่แม่รู้ชื่อเขาไหม

ทีนี้ถามอีกแบบแม่รู้ได้อย่างไร
เพราะข่าวเราบอกว่า เขาคือคนเดียวกันกับคนที่เป็นตำรวจที่สนประชาชื่น
คือเขาทำงานอยู่สนประชาชื่น
แม่รู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าเขาอยู่สอนอนี้
รู้ไม่รู้ว่าเขาเป็นตำรวจที่ไหน
แต่วันนั้นที่เขาเอาคนมาน่ะคุณคุณหญิงเขาบอกว่าอยู่สอนอประชาชื่นให้คนนั้นให้เดินมาที่สอนอประชาชื่น
เดี๋ยวจะมีตำรวจมารับแล้วเอามาส่งที่บ้าน อืม คือคนงานที่จะมาอยู่อะค่ะ
แล้วก็ข่าวบอกอีก ถ้าไม่ใช่รีบบอกนะคะเดี๋ยวเขาเสียหายว่าตำรวจคนนี้ คนที่จ่ายเงินเดือนแม่เนี่ยอยู่สนประชาชื่นแล้วคือคนเดียวกัน
กับที่เป็นเจ้าของสำนวนคดีที่นายจ้างแจ้งความแม่ใช่หรือเปล่า

คือดิฉัน ต้องถามประเด็นนี้ว่า ทนายสงกรานต์รู้ไหมครับ ครับ
รู้ครับเพราะว่าเขาเล่าให้ฟังมาตั้งตลอดว่า
ไอ้คนที่เอาลูกจ้างมาให้กับหญิงกอไก่เนี่ย

ก็นายตำรวจคนนี้คือคนดำเนินคดีกับตัวของนางสุกัญญา
และนายตำรวจคนนี้คนเข้าไปตีเยี่ยมนางสุกัญญาในเรือนจำ
เพื่อให้เซ็นเป็นวันที่สองธันวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปในเรือนจำทำอะไรคะ ครับ

เซ็นค่ะ เซ็นเซ็นชื่อ เซ็น
ให้เซ็นไม่ได้บอกว่าเซ็นอะไร บอกให้เซ็นเฉยครับ

บอกเซ็นให้หน่อยป้าบอกว่าไม่เซ็น

ป้ามองไม่เห็นขอไปเซ็นที่ศาลละกัน
แล้วเขาก็เยอะหันหลังกลับ

เขาบอกว่า หายากโต
เขาก็บ่นอะไรไม่รู้พึ่มพำพึ่มพำแล้วเขาก็เดินออกไปเลยค่ะ
เจอกันกี่ครั้งในเรือนจำ

ครั้งแรกให้ไปให้มารับสารภาพว่า เขา

ไม่เซ็นก็เดี๋ยวจะเอากล้องมาเปิดให้ดู
ก็บอกว่าก็เอามาเปิดดูก็จะรอ
เขาบอกงั้นเดี๋ยววันจันทร์ผมเข้ามา

วันที่สอง ครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะจะ

ว่ามันเริ่มเข้า

คือจะบอกว่าคือถ้าเราย้อนไปเนี่ยวันที่สองธันวาคมปีห้าแปดเนี่ย
คือวันที่แม่ถูกแจ้งความ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
แล้วก็วันที่สามรู้เรื่องค่ะวันที่สี่มาที่โรงพักค่ะ
แล้ววันนั้นแหละแม่เป็นคนเขียนแล้วเซ็นรับ
แม่เข้าคุกวันที่สี่ เดี๋ยวกลับมาแม่ต้องตอบประเด็นนี้ว่า ใช่ค่ะ
ไม่ทำไปเซ็นทำไมพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะประเด็นที่ถามคุณสุกัญญาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เนื่องจากเป็นประเด็นที่เราก็ได้ข่าวมานะคะ
แล้วก็เช็คว่าตกลงข่าวที่ได้มาเนี่ยมันตรงกันไหม นะคะ ครับ
เพราะมันมีประเด็นคู่ขนานกันอยู่ที่เป็นข่าวอยู่นะคะ
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่ใหญ่สุดของกรณีนี้
เพราะว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าตกลงแล้วสนประชาชื่นเนี่ยนะคะ
การทำสำนวนมีปัญหาจริงหรือเปล่า
แล้วก็ในแง่ของตัวบุคคลแล้วมีตำรวจคนไหนที่เอื้อประโยชน์
หรือไม่ตรงไปตรงมากับคดีแต่ละคดีหรือเปล่านะคะ
ซึ่งวันนี้ในส่วนของผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านก็เปลี่ยนเสียงนิดหน่อยนะคะท่านก็เริ่มเห็นแล้วว่า
อาจจะมีปัญหาจากกรณีการทำสำนวนจริง
ก็จะมีการตั้งคณะขึ้นมาเพื่อมีการตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ
ทีนี้เดี๋ยวฉันกลับมาที่ทนายสงการค่ะ

หลังจากที่ได้ข่าวมาว่าเกี่ยวข้องกับตำรวจเนี่ยนะ

อันนี้เมื่อสักครู่นี้ที่จะบอกคือนอกเหนือจากว่าเป็นคนคนเดียวกันแล้วเนี่ยนะคะ
จากที่เราได้ข่าวมาเนี่ยมี เรื่องอะไรอีก ครับ
ก็คืออย่างนี้ครับ ในสำนวนคดีนี้ต้องกราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า มีการแจ้งความในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด

ตรงกันฮะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
แต่ผมก็สงสัยเหลือเกินว่าในวันที่สองธันวาคมสองห้าห้าแปดนั้น

นายจ้างรายนี้ ขึ้นเครื่องจากสนามบินไปปักกิ่งในไฟ หกศูนย์หกจุดสี่ห้า น นะครับ

ศูนย์หกจุดสี่ห้า น ถามว่าเครื่องขึ้นหกโมงเช้าสี่สิบห้านาที
คุณต้องเช็คอินที่สนามบินอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งชั่วโมง

กลับมาวันที่สาม

ธันวาคมเวลาช่วงประมาณเย็น

วันที่สองคือวันที่เจ้าทุกข์ไปแจ้งความ

นะคะแล้วก็ แจ้งความกี่โมงคะ ใน
ในที่มีการสอบสวนนั้น สิบเอ็ดนาฬิกา

สิบเอ็ดโมงเช้าวันที่สองธันวาปีที่แล้ว

แล้วที่ไปบอกว่าเครื่องขึ้นหกโมงสี่สิบห้าคือตอนเช้าอะ
ถูกต้องครับต้องเช็คอินที่สนามบินเนี่ยอย่างน้อยประมาณตีห้า

บินไปเมืองนอกก่อนแล้วเหรอ
บินต้องต้องเช็คอินตั้งแต่ตีห้าแล้วครับ

อันนี้ตั้งข้อสังเกตนี่มีเอกสารยืนยันหมดเหรอคะ

มีพลเมืองดีที่เห็นสิ่งผิดปกติ
ให้ผมเนี่ยนำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

วันศุกร์สิบโมงเช้าไปพบท่าน

ดิฉันย้ำนะคะคือที่ทนายสงการบอกว่าตัวเองมีหลักฐาน
แล้วจะไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจนครบานวันศุกร์นี้คือเรื่องนี้

อ่าฉันย้ำก่อนนะคะคดีของแม่มีนเนี่ยบอกว่าแจ้งความ สิบเอ็ดโมงวันที่สองธันวา

แต่ที่บอกว่าตัวเองมีข้อมูลเนี่ยที่ ทนายบอกมีข้อมูลเนี่ยครับ
คือคนที่ไปแจ้งความเนี่ยออกนอกประเทศ
คือเขาไปต่างประเทศตั้งแต่ คือผมมีข้อมูลการเดินทาง
ถูกต้องฮะไปปักกิ่งขึ้นเครื่องหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วกลับวันที่สามธันวาคม

ก็ปริศนาเดี๋ยวผมเชื่อในฝีมือของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านสานิต
สงสัยเจ้าทุกข์หรือสงสัยคนรับ แจ้งคะ คือ
คือด้วยกันสองประการหนึ่งมีมอบอำนาจหรือไม่

แต่เรากำลังสงสัยและจะนำเรียนท่านพบชน.
ท่านจะได้ตรวจสอบได้ว่ามันผิดปกติหรือไม่อย่างไร
ถ้ามอบอำนาจกันได้ก็ไม่เห็นน่าสงสัยอะไรนี่คะ

เป็นหน้าที่ของทางผู้บัญชาต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วครับว่า

แล้วที่เซ็นเอกที่เซ็นเอกสาร

ที่เข้าไปให้คุณแม่มีนเซ็นเอกสาร
คือมันสอดคล้องกันตรงนี้คุณจอมขวัญครับ
ก็คือตอนแรกผมไม่ได้ติดใจตรงนี้

คุณสุกัญญาสิริม่วงเนี่ย
เขาบอกว่ามีนายตำรวจเข้าไปเยี่ยม
ตีตั๋วเยี่ยมในทัณฑสถานหญิงคลองเปรม
บอกว่าให้เซ็นลงวันที่สอง แต่เขาเคยถูกหลอกหมดแล้วเขาเลยไม่เซ็น

คือครั้งแรกนี่ให้พูดถึงตัวเลขวันที่สองธันวาเลยเหรอ

บอกว่าให้เซ็นในวันที่สอง

เดี๋ยวลองไปพูดกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

เพราะมันก็เป็นประเด็นที่ต้องตรวจสอบนะคะ
จะได้เคลียร์ไปว่าคนที่ถูกสงสัยน่ะ

ทีนี้มาถึงจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ

ไม่ได้เจอกันทั้งครึ่งปีหมายถึงว่าไม่ได้กอดกันเต็มอกเนี่ยนะ

หรือก็สู้คดีไปตามปกติหรือโทษนะ
หรือแบบใจเด็ดแบบครอบครัวก้อยคือฟ้องกลับ
สู้ค่ะฟ้องกลับค่ะ

ใจแม่เขาก็คือโดนเข้าไปเนี่ยเขาก็ยังมีกลัวอยู่ค่ะ
หรือเอายังไงดีตกลงหรือหรือไม่ต้อง

เอาไงดีเอาใจแม่ก่อนเอาใจแม่ก่อน

ตัวให้ลูกสาวร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับหญิงไก่ไปแล้วที่กองปราบปราม
และก็สอบปากคำแล้วและนี่ก็สอบปากคำในเรือนจำแล้วครับ

ว่าก็ว่านะคะอย่างครอบครัวก้อยเนี่ยเอ่อ
ตอนที่พ่อแม่หนีหมายจับนะ
หรือตัวก้อยต้องเคยเข้าไปอยู่บ้านปรานีเนี่ย ถูกครับ

ครับ อันนี้ไปอยู่มาครึ่งปีกว่าแล้วนะ ครับ

คือที่แม่เขาแจ้งเรื่องของแจ้งความกลับเนี่ยครับ

มันไม่ได้ไปตามคำพันนาที่อ้างว่าสามล้านสอง

ที่หกพันเนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็นเงินเดือน

คืนแล้วค่ะ คืนวันที่ตอนที่เขา

แล้วเซ็น เซ็นก็ของเราเอง
ก็แปลว่าแม่ยอมรับแม่เขียนทำไม

บอกว่าเดี๋ยวกัญญาก็กลับบ้าน
เพื่อกิตยศและของของหญิง

แต่กัญญาไปสอนแม่บ้าน

ก็เดือดร้อน เพราะว่านายจ้างรายนี้ ใช่

คิดไปเป็นอื่นไม่ได้เลยครับต้องมีงานพิเศษ
สุดท้ายนะแม่หนึ่งนาทีของรายการ

ใช่ เขาขู่ด้วย เขาขู่
ถ้าไม่เซ็นไม่รับสารภาพ
จะเอาทั้งครอบครัวเลย อืม คุณผู้ชมคะเดี๋ยว

หญิงไก่ถึงที่สนประชาชื่นแล้วนะคะ
เพื่อที่จะไปรับหมายเรียกที่สอนอพื้นที่

ที่จังหวัดแม่ห้องศรทั้งการทำงานของประหลัดอำเภอนะคะ

ผอศูนย์ประชาบดีที่แม่ห้องศรด้วย

จากถามตรงด้วยแล้วก็ไทยรัฐทีวีส่วนอื่นด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่าน ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป